ต่อสำคัญก็คือเจ๊บ้าบิน

นำกำลังประมาณสี่สิบห้าสิบนาย
กระจายตามจุดต่างเจ็ดจุดเป้าหมายนะครับ

เพื่อคลี่คลายคดีชิงหวยสามสิบล้านบาท

ก่อนอื่นขอตอบคำถามก่อนก็แล้วกันนะครับ

เมื่อประมาณสักไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับว่า
เจ๊บ้าบินนางรัตนาพรสุภาทิพย์
รับสารภาพแล้วว่าไม่ได้ขายสลาก
ที่ถูกรางวัลห้าสามสามเจ็ดสองหกให้กับครูปีชา
อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่า

โอ้โหคึกคักมากลายล้อมผมเนี่ยนะครับ

รับสารภาพแล้วว่าไม่ได้ขายให้กับครูปีชานะครับ

คาดว่าน่าจะถึงตอน

ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีในการจบคดีนี้นะครับ

วันนี้จริงผมรายงานมาตั้งแต่ตอนเที่ยง

แต่ว่ามีกระแสข่าวมาว่า
หนึ่งในพยานที่เห็นเหตุการณ์

รับสารภาพแล้วก็ยังยืนยันว่า

เพราะว่าตั้งแต่เที่ยงครึ่งไปต้นมาเดี๋ยวคุณผู้ชม

แล้วก็นางพัชริดาพรมตา

ยังคงสอบสวนอยู่ด้านในโดยมีผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะครับ
ทำการสอบสวนด้วยตัวเองนะครับยังไม่มีรายงานใดเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้
รวมถึงการสอบสวนตำรวจที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สี่นายเนี่ยนะครับ
ก็มีรายงานว่ามีการสอบสวนเหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนว่า
ทำการสอบสวนที่ไหนนะครับมีทั้งที่สพเมืองแล้วก็ที่ตรงนี้เองนะครับ
ยังไม่มีรายงานความชัดเจนส่วนกระแสข่าวจากทางด้านครูปรีชาไคร่ครวนก็
บีออกมาตอบผู้สื่อข่าวในช่วงบ่ายนะครับว่ามีกระแสข่าวว่าป้าบ้าบินรับสารภาพเลยนะครูปีชา
ครูปีชาได้ยินข่าวนี้หรือยังครูปีชาก็บอกว่าได้ยินข่าวนี้แล้วแต่ยังมั่นใจว่า
จริงเป็นแค่ข่าวคมลอยยังไม่ใช่ข้อได้จริงรอตำรวจเนี่ยแถลงดีกว่านะครับ
อันนี้เป็น ข้อมูลล่าสุดที่เกิดขึ้นอยู่ที่กาญจนบุรี
อันนี้รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่
อยากจะสื่อสารให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเพราะว่าในการติดตามข่าวสาร
ตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมมกราคมตลอดทั้งเดือนจนถึงขณะนี้
หลายคนก็ติดตามกระแสข่าวมาโดยตลอดนะครับอยากจะถ่ายทอดผ่านความรู้สึกของผู้สื่อข่าวสักนิดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวที่ติดตามข่าวนะครับเป็นตัวแทนก็แล้วกันนะครับ
ก็คือคุณนัทพงศ์จากช่องไบท์ทีวีนะครับอยากจะสอบถามนิดนึงว่า
รู้สึกหนักใจไหมในการทำข่าวนี้ตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงปัจจุบันล่าสุด
ที่คิดว่าน่าจะใกล้จะจบคดีนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงผมก็บอกว่าผมรู้สึกอึดอัดนะฮะอึดอัดแทนคุณผู้ชมคนดูทั้งประเทศ
เพราะว่า สุดท้ายทุกคนอยากจะรู้ว่าใครคือผู้ครอบครองสลากชุดนี้
ซึ่งกระแสข่าวเนี่ยสลับสับเปลี่ยนกลับไปกลับมาตลอด
บางวันก็บอกว่าเป็นของครูปีชาบ้างแหละบางวันก็บอกเป็นของลุงจรูนบ้างแหละ
จนสุดท้ายตอนนี้เนี่ยทางตำรวจก็ยังไม่สามารถสรุปแล้วก็ยังคงมีการประชุม
และอย่างที่คุณบอกไปว่าทางตำรวจนำตัวไปสอบตั้งแต่เที่ยงครึ่ง
ซึ่งจนตอนนี้ก็ผ่านไปกว่าสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่ที่อยู่ที่นี่
แต่กระแสข่าวในโซเชียลกลับมีออกมาบอกว่าทางป้าบ้าบินยอมรับแล้ว
ซึ่งทางที่อยู่หน้างานอย่างพวกเราเนี่ยยังไม่สามารถประเมินได้ว่าสุดท้ายใครเป็นคนพูด
หรือว่ากระแสข่าวที่หลุดออกมาเนี่ยใครเป็นคนปล่อยหลุดออกมา
ซึ่งถือว่าเป็นความลำบากใจของสื่อที่อยู่ที่ภาคสนามที่นี่
เพราะว่าเรายังไม่สามารถประเมินได้ว่าใครเนี่ยเป็นคนที่ปล่อยกระแสข่าวนี้ออกมาครับ
จริงถือได้ว่าบอกหมดทุกอย่างเลยนะสำหรับความรู้สึกยากไหมในการนำเสนอข่าวลักษณะแบบนี้ครับ
ยากครับยากมากเพราะว่าต้องบอกว่าการนำเสนอข่าวของเราเนี่ยวินาทีนี้อาจจะเป็นแบบนี้
แต่อีกสองชั่วโมงต่อไปอาจจะพลิกกลับไปอีกแบบหนึ่งก็ได้
วันนั้นออกมาก็คือทุกอย่างเทไปทางฝั่งของทางหมวดจรูน
แต่หลังจากที่ทางภูทรภาคเจ็ดออกมาแถลงกลับมีการสลับกลับมาว่า
ซึ่งก็ถึงตอนนี้สื่อเองก็สับสนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหวยจะออกหน้าไหน
ใครคือผู้ครอบครองซึ่งทุกคนก็อยากจะให้มันจบแล้วก็ต้องรอว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยตำรวจจะออกมายังไงครับ
นิดนึงสุดท้ายอยากจะฝากอะไรสำหรับคุณผู้ชมในการติดตามข่าวนี้ครับ
เพราะว่าในโซเชียลเองเนี่ยมันมีการพูดกันไปพูดกันมา

เพราะว่าตอนนี้โซเชียลมีการโพสต์ออกไปก็จริง
แต่ไม่มีใครยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยใครกรองหรือว่าออกมาจากใครครับ
นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดก็นำเสนอได้
จากความจริงที่พวกเราผู้สื่อข่าวเนี่ย
ภาคสนามก็ยอมรับว่ารู้สึกหนักใจในการนำเสนอเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่ก็รู้สึกว่าวันนี้น่าจะใกล้ความจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดมีอะไรที่น่าสนใจที่มีรายงานเพิ่มเติม
ก็จะรายงานไปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ ครับขอบคุณคุณยุธยานะฮะซึ่งเรายืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้กระแสข่าวที่ออกมาในโซเชียลยังไม่ยืนยัน
เพราะว่านักข่าวในพื้นที่ทุกสำนักยืนยันตรงกันว่า

ค่ะก็คือยังไม่รู้ว่าแหล่งออกมาจากไหน
ที่มีการนำไปเผยแพร่ในโซเชียลนะคะ
แน่นอนผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดอยู่หน้างาน